พลังวิเศษได้หนึ่งอย่างเท่านั้น
คุณจะเลือกมีพลังวิเศษอะไร

เศษคืออะไรครับ ของผมจะเป็น Quicksilver ครับ
ความเร็วครับผม ผมเป็นคนชอบช่วยเหลือคนครับ ถ้า
ผมทำทุกอย่างเร็วพอผมก็อยากจะช่วยให้ได้ทุกคนที่ผมอยากจะช่วยครับผม อ๋อเพราะว่าเป็นคนที่ทำอะไรได้เร็วก็จะสามารถช่วยแทนที่จะช่วยได้หนึ่งคนอาจจะช่วยได้
นี่อันนี้คำแท้โอ้โฮอยากอ่านใจคน
จะได้รู้เพราะว่าผู้หญิงเป็นเพศที่เข้าใจยากที่สุดแล้ว
วงหน้าได้ว่าถ้าเกิดอันตรายเกิดขึ้นกับเขาอย่างเงี้ยเราจะได้ป้องกันตัวนั้นไว้ก่อน

เนี่ยเป็นเป็นเพศที่เข้าใจยากที่สุดแล้ว อันนี้เรื่องจริง เข้าใจยากมาก ทำไมแค่พูดเรื่องจริงแล้วน้ำตาต้องคลอๆโอ้น้ำตาคลอเบ้าคือ คือ ปาวานนี่คือ

อ่านใจไปเลยครับว่าเขาอยากกินอะไรจบเลยครับ
คำถามนี้เจอทุกวันเหมือนกันไอ้เจมมึงเจอไหมอะ

เพราะทุกวันนี้อะไรก็ได้ไม่มีจริง
จะกินอะไร อันนี้เป็นคำถามที่เกิดขึ้น

คือผัดกันถามแต่ก็มีเหมือนกันก็คือคิดไม่ออก

เพราะพวกเราก็ไม่รู้ตัวว่าพวกเราอยากกินอะไร
พูดตรงๆนะแล้วมึงถามทำไม เฮ้ย
ให้เป็นจริงนะปาวา เอาล่ะ